กี่โมง ตีสี่ยี่สิบห้า ได้หรอได้เป็นนกนี่ ได้บอก ได้บอกน้องนะแต่ว่า
บอกผอแล้วเมื่อกี้ครับอยู่ที่ไหน เดี๋ยวจะส่ง
ประมาณ
เล่นนะน้องนะ ถึงฉันแล้วอัน สักเดี๋ยวได้
ยินเสียงดังเพลงแต่ว่าเพลงมันมัน
มันบวกด้วยเสียงเสียงดังอย่างอื่นนั้น
ถึง แล้วอันพี่เอ็นเข้าใจว่าเอออะไร
ระเบิดข้างบน พี่ก็วิ่งขึ้นไปไปดูว่าเพราะว่า

ที่เชลเด็กเล่นนั่นน้องที่เชลเราขายของเด็กเล่นอยู่อยู่ ตรงนั้นนั้น
ถึงนี่ก็ไปลือเล่ว่าเออนะที่นี่มันเป็นแบบว่า
เราขายของรถบังคับ ถึงเทียนว่าเนี่ยอ่า
แสดงว่า การการลงความเห็นกันหลายคนน่ะนะว่า ค่ะวันเนี้ย จอนอะไรประมาณนั้นเนาะ
สงสัยว่ารถบังคับมันคงแบตเตอรี่
มันระเบิดอะไรแบบเนี้ยพอสัก
ระหว่างที่ว่าระหว่างที่เราคิดอยู่มันว่าเออ
โอเคขนาดอย่าไปแจ้งความลาวไว้นะเพราะว่า
เรารับผิดชอบในทรัพย์สินของตัวเอง พี่ก็เลย อืมอืม
ว่ากำลังจะเดินลงมาหลังบ้าน ด้านหลังอะค่ะ

ทีนี้เนี่ยค่ะ ดังแรงแต่ว่าความแรงของลูกที่สองนั้น